ช่วงนี้หลายคนอาจจะอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปข้างนอกนะฮะ
ทำให้สัตว์เลื้อยคานไปเยี่ยมคุณถึงบ้านเลย
หนุ่มคนนี้อยู่หอพักชั้นสี่ครับงูเหลือมตัวเบลเลอร์เลย
ไปส่องอยู่ที่ห้องคุณเอาไปดูภาพนี้เลยฮะ

ชั้นสี่มันขึ้นไปยังไงอะ

แสดงว่าที่ผ่านมายังเข้าใจผิดหมดเลย
ว่าชั้นสูงไม่มีสัตว์เลื้อยคลาน
มันคือบทสรุปนะว่ามันขึ้นไปได้

ชั้นสี่ฮะโผล่ไปที่ห้องพักของหนุ่มคนนี้เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ก็แจ้งกู้ภัยมาจับแล้วมันเลื้อยลงจากชั้นสี่ไปรออยู่ชั้นสองนะ

เข้าห้องนั้นห้องนี้ไปซุกในห้องน้ำเนี่ยฮะ

เพราะดีที่ห้องนั้นไม่มีคนที่มันไปซุกซ่อนอยู่นะ
อุปกรณ์ก็จับกันเรียบร้อยสำเร็จกันไป
อันนี้อยู่แถวลาดพร้าวร้อยเจ็ดนะฮะหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไป
ชาวเน็ตก็บอกว่าพ่อหนุ่มครับขอเลขห้องหน่อยครับ
งูไปเข้าห้องไหนห้องคุณห้องอะไรนี่
ห้องสี่หนึ่งศูนย์แต่เขาแก้เคล็ดเติมเลขเก้าไปข้างหลัง
แล้วมันจะเกี่ยวไหมอะเก้าอะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอามาฝากแบบนี้กันเป็นเรื่องของบรรยากาศงูเข้าบ้าน
อีกหนึ่งที่เป็นตัวเงินตัวทองใหญ่เหลือเกิน
นี่เจ้าถนนแล้วครับคุณผู้ชมหนึ่งเมตรฮะที่ไหนรู้ไหม

นี่จุดศูนย์กลางกรุงเทพ ทุกคนต้องจอดให้เขาเดินนะคุณ
เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมทุกคนก็ฮือฮาแตกตื่นพร้อมแปลกใจว่า
มันมาได้ยังไงนี่นี่มันอนุสาวรีชัยนะ

มายังไงก็ไม่ทราบตอนเขาถ่ายคลิปอยู่คนถ่ายคลิปก็กล้ากลัวกลัว
มันเข้ามาใกล้อะนะไม่รู้ว่าเฮียเขาอารมณ์ไหน
จะกระโดดใส่เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหันหน้ามามองต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
แบบนี้คนถ่ายคลิปก็ขยับรถหนีทีละหน่อยทีละหน่อยนะฮะ
หากถามว่าหลังจากนี้เนี่ยเฮียไปไหนเขาบอกว่ามีคนไล่จับมาแล้ว
แล้วก็ปล่อยไกลเข้าสวนเข้าอะไรก็ว่ากันไป
อนุสวรีชัยสมรภูมิ ค่ะ โอ้ใหญ่มากอะ อืม
เอาจากตัวเฮียค่ะมาดูงูเห่ากันหน่อยนะคะ
อันนี้อันตรายนะคะอยู่ในซอยทวีโชคอำเภอเมืองกาลสินค่ะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็เห็นนะ
เห็นมันเลื้อยมาตามถนนแล้วมันก็เลื้อยเข้าซอยมา

และหลังจากนั้นมันไปซุกอยู่ในจุดที่เข้าถึงยาก
กู้ภัยก็มาเลยค่ะ ถึงขั้นลื้อข้าวลื้อของ
สรุปสุดท้ายจับออกมาได้ตอนแรกเห็นว่าเป็นงูเฉย
ไม่รู้ว่างูอะไรแต่พอว่าเจ้าหน้าที่หันมาบอกว่า

โอ้ยดีและไม่มีใครถูกฉกไปค่ะ
กลับมาที่เรื่องของตัวเงินตัวทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บุกบ้านชาวบ้านที่โนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เอาบ้านเลขที่ไปก่อนละกันบ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่สิบสี่ค่ะ
เจ้าของบ้านคุณพานุษย์บอกว่า
กำลังจะไปกินข้าวเย็นในห้องครัวกับลูก
จู่เนี่ยสังเกตเห็นหางของตัวเงินตัวทอง

หางมันโผล่ออกมาจากหลังตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในห้องครัว
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นของเล่นเด็กก็เลยไปจับที่หางของมัน
ตัวเงินตัวทองมันดิ้นค่ะมันกระโดดพุ่งใส่เลยนะคะ
คุณพานุษย์ตกใจรีบวิ่งออกมาจากห้องครัวกับลูก
รีบโทรบอกกู้ภัยให้มาช่วยจับกันแบบนี้นะคะ
วัดความยาวของมันจากหัวถึงหางสักประมาณสามเมตรคงหิวแหละ
ดูออก เข้าห้องครัว อะก็เอามาฝากกันนะฮะ